กีฬาในช่วงเช้าวันนี้ครับก็เตรียมร่างกายให้สดชื่นกันนะครับ
ไปทำงานกันแล้วอย่าลืมนะครับกลับบ้านให้เร็วหน่อย
ติดตามโปรแกรมทีมชาติไทยแข่งขันระหว่างทางด้วยนะครับ
ก็บุกไปเยือนมาเลเซียเป็นเกมที่เราต้องเก็บสามแต้มให้ได้

ความเคลื่อนไหวล่าสุดนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันหน่อยครับ
เมื่อวานนะครับย้อนไปให้ดูในเรื่องของงานแถลงข่าวความพร้อม
ซึ่งเป็นการแถลงข่าวอย่างเป็นทางการดีกว่าของทั้งสองทีมครับ
ก็มองแบบเกมต่อเกมเลยเพราะว่าสุดท้ายเนี่ยมันก็ต้องดูตารางคะแนน
ทั้งหมดแปดเกมที่แข่งไปอยู่ดีก็อยากจะต่อยอดพัฒนาไปเรื่อยนะครับ
ส่วนผู้เล่นที่จะลงสนามตอนนี้เนี่ยถือว่าสมบูรณ์ครบทุกคน
ผู้สื่อข่าวของญี่ปุ่นที่เดินทางไปติดตามข่าวนะครับ
ก็สอบถามเรื่องของการที่นิชโนนำวัฒนธรรมของญี่ปุ่นมาใช้กับทีมชาติไทย
ซึ่งอากิระเองก็บอกนะครับว่าก็ร้องขอนักฟุตบอลแล้วก็ทีมงานในเรื่องของการตรงต่อเวลา
แล้วก็งดใช้โทรศัพท์มือถือนะครับในระหว่างที่อยู่ร่วมกัน
แต่ว่าไม่ได้ทำวัฒนธรรมทั้งหมดของญี่ปุ่นมาใช้กับทีมชาติไทยนะครับ
ก็มีการยืดหยุ่นบ้างในบางเรื่อง
ส่วนกรณีที่ผู้สื่อข่าวของมาเลเซียนะครับ
มีการไปเก็บภาพการฝึกซ้อมของทีมชาติไทยบางส่วนนะครับ
ซึ่งไม่รับอนุญาตกุญสือชาวญี่ปุ่นก็บอกนะครับ
ว่าอยากให้เจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยทำงานให้หนักกว่านี้
เพราะว่าอยากให้การต่อสู้กันเกิดขึ้นในสนามมากกว่า
แล้วก็ให้เป็นเกมที่มันแฟร์ระหว่างทั้งสองทีม
นะครับ ขณะที่ศิรักษ์เทศสูงเนินกัปตันทีมก็บอกนะครับว่านักเตะทุกคนเนี่ยมุ่งมั่นเต็มที่เพราะว่าเกมเยือนเป็นงานที่ยากและ จะทำผลงานให้ดีที่สุดครับ
จากนั้นช่วงเมื่อวานก็ฝึกซ้อมโปรแกรมอย่างเป็นทางการที่บุกิจจาริวครับ
เน้นไปที่การขึ้นเกมครั้งสุดท้ายที่จะเจอกับมาเลเซียวันพรุ่งนี้ใช้เวลาซ้อมกันชั่วโมงครึ่งนะครับ
สิบเอ็ดตัวจริงที่คาดว่าจะลงสนามนะครับดูกันหน่อยครับระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง ครับ
ประตูเป็นศิวรักษ์เซนเตอร์ก็เป็นมาเนลทอมเบียกับทางธนบูลเกษารัฐแบ็กซ้าย
สหรัฐอยู่เย็นก็เล่นเกมตรงกลางนะตัดเกมร่วมกับพิธีวัฒน์สุจิตธรรมกุลนะครับ
แดงดาซึ่งเป็นกองหน้าตัวเป้าครับ

เจอกับทีมไทยครั้งนี้มันมีความแตกต่าง
จากสมัยที่พวกเขานั้นสามารถผ่านทีมไทยเข้ารอบชิงของศึกอาเซียนคลับได้
ก็คือสักประมาณ สิบถึงสิบเอ็ด เดือนที่ผ่านมานะครับ
เขาบอกว่าไทยเปลี่ยนผู้เล่นหลายตำแหน่งแล้วก็แนวลุก
เป็นพวกยังบลัดที่อยู่ในช่วงฟอร์มร้อนแรงมาก
ก็จะพยายามทำหน้าที่ของตัวเองให้ดีที่สุด
ผู้สื่อข่าวมาเลก็ถามอีกนะครับว่าการที่ทีมไทยมีผู้เล่นชั้นนำอย่างชนะทิพย์

แล้วเนี่ยคงจะโฟกัสที่ใครคนใดคนหนึ่งไม่ได้

ตันเชงโฮบอกว่ายังไม่ตัดสินใจว่าจะส่งใครลงสนามบ้างครับ
ส่วนการแอบถ่ายภาพของสื่อมาเลเซียสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยครับ
มีการประสานไปยังสมาคมฟุตบอลของมาเลเซีย
ปรากฏว่าทางมาเลเซียก็ทำหนังสือเป็นรายละอักษรนะครับ
แจ้งเตือนความผิดไปยังสถานีดังกล่าวเป็นที่เรียบร้อย
โดยมีเนื้อความว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเป็นความผิดที่ไม่สมควรเกิดขึ้นอย่างแท้จริง
แม้ว่าจะเป็นสื่อที่ได้รับการอนุญาตให้มีการถ่ายทอดสดก็ตาม
ซึ่งสื่อเจ้าดังกล่าวได้ลบคลิปในการซ้อมของทีมไทยที่มีข่าวในการนำเสนอกันไป

เน้นย้ำโปรแกรมสองนัดนะครับเริ่มจากวันนี้ก่อนที่เราจะบุกไปเยือนมาเลเซีย
ก็จะเริ่มถ่ายละสดตั้งแต่เวลาทุ่มสิบนาทีแข่งขันทุ่มสี่สิบห้านะครับ
จากนั้นบุกไปเยือนเวียดนามต่อครับวันอังคารที่สิบเก้าพฤศจิกายนนะครับ
เริ่มถ่ายละสดเวลาทุ่มครึ่งแล้วก็แข่งขันเวลาสองทุ่มทั้งสองนัดนะครับ